ไปดูความเจ็บร้อนของชาวบ้านในหมู่บ้านจัดสรรแถวครองหลวงปฐุมธานี
เขาจอดรถเอาไว้หน้าบ้านริมถนนแต่อยู่หน้าบ้าน
จอดแบบนี้มานานหลายปีแต่เช้าวันหนึ่งเนี่ยออกมานอกบ้านไปเจอโอ้โหแทบช็อกครับ
รถสีขาวถูกพ่นด้วยสีดำทั้งรถรถสีดำถูกพ่นด้วยสีขาวทั้งรถเลยคุณผู้ชมโอ้โห
อันนี้เป็นความเชื่อหรือเปล่ารถคันนี้สีขาวอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ไม่รู้ใครไปพ่นไม่รู้ไปโกรธแค้นอะไรมาหรือหรือเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าที่แบบมือบอลอย่างเงี้นะฮะ
ค่าทำสีเนี่ยแต่โดนไปหกคันไงไม่ถูกเลยนะ
เป็นภาพของรถยนต์ของผู้เสียหายที่โพสต์ในโลกออนไลน์
หลังถูกคนที่ไม่หวังดีนำสีสเปรย์กระป๋องไปพ่นใส่รถ
ซึ่งจะเห็นว่าถ้าอย่างที่บอกไปคันไหนสีขาวนะเขาเอาสีดำพ่น
คันไหนสีดำก็เอาสีขาวพ่นคือตั้งใจให้มันเห็นแบบชัดอย่างนี้ฮะ
ซึ่งผู้โพสต์ผู้เสียหายเองก็บอกว่าผมไม่รู้ว่าผมเคยไปทำอะไรให้ใครให้คุณไม่พอใจ
แต่ไม่ว่าเป็นวัยรุ่นหรือคนที่โตแล้วการกระทำแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสำหรับมนุษย์เรา
เขาโพสต์ได้สุภาพนะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะมีคำที่เออด่ายับแรงกว่านี้ครับ
คือค่าซ่อมสีเท่าไหร่อะนะฮะ มันแพงอะทำนี่คือทำสีรอบคันมันไม่ถูกไม่ถูกเลย
ทั้งคันเลยนะครับในที่เกิดเหตุอยู่ในซอยสองทับสองของหมู่บ้านจัดสรรย่านครองสามอำเภอครองหลวงปฐุมธานี
ทีมข่าวก็เดินทางไป พบว่ามีรถของนายซาบอนนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิกเพจ โอฮาน่านะฮะของกลุ่ม ยูทูบเบอร์นะฮะ
ถูกสีสเปรย์เนี่ยพ่นใส่ด้วยนะครับ รถของนายซาบอนเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่มีรอยสีสเปรย์พ่นไว้ข้างรถด้านขวานะครับ
ตั้งแต่หน้ารถไปถึงท้ายรถ ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยกำลังจะนำรถออกไปซ่อม แล้วก็ไม่อยากที่จะให้ข้อมูลอะไรใดๆนะครับ
ด้านนางสาวสุพรรณิกาขุนศรีอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายอีกหนึ่งคนก็บอกว่า
รถยนต์ของเธอจอดอยู่ในช่องกลับรถข้างบ้าน
คือหมู่บ้านนี้เขาจะมีช่องทำเป็นช่องกลับรถแต่เธอไปจอดตรงนั้นพอดี
ช่องกลับรถนี้สามารถที่จะทะลุระหว่างซอยสองทับหนึ่งกับสองทับสองได้
โดยเขาอยู่ที่นี่มาสิบเอ็ดปี

มักจะนำรถไปจอดในช่องแบบนี้ตลอดไม่เคยมีปัญหา
หรือไม่มีใครร้องเรียนเรื่องการไปเกะกะขวางทาง
ถามว่าเกะกะไหมมันก็เกะกะ
เขาเป็นช่องกลับรถแต่เธอก็ไปจอดเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ว่าอะไรจอดได้
เนี่ยฮะเนี่ยอันนี้เป็นช่องทะลุนะนะครับก็เลยแบบไปจอดแบบนี้นะครับ
วันที่เกิดเหตุน่าจะเป็นเช้ามืดของวันที่เก้ากุมภาพันธ์สักประมาณตีห้า
เลยไม่ได้สังเกตที่ฝั่งขวาของรถว่ามีรอยสีมันมืดหน่อย
กับแฟนขับรถมาที่ตลาดสว่างแล้ว
รับเหมือนกันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วมีวัตถุประสงค์อย่างไรจึงก่อเหตุ
แต่พอกลับไปที่หมู่บ้านไปเจอบ้านใกล้เรือนเคียงก็เจอกันไป
หกคันทั้งหมดเป็นรถที่จอดอยู่ริมถนนทั้งหมดเลยแต่จอดที่
หน้าบ้านและข้างบ้านของตนเองไปฟังเสียงของผู้เสียหายนะครับ
ถนนจะอยู่ตรงนี้เลยหน้าบ้านแล้วรถที่ของของหนูจอดนะคะ
มันจะอยู่ข้างบ้านค่ะรถพี่อีกคันนึงเขาอยู่ข้างบ้าน
เขาจอดอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ยแหละค่ะก็โดนหมดโดนโดนเป็น
โดนตั้งแต่ไม่รู้ว่าเริ่มจากทางไหนนะแต่โดนไปยาวไปเป็นหกคันนะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
ทรัพย์สินของทุกคนเขาก็รักหมดแหละค่ะ
คืออย่าไปทำลายของเขาเลยคือคุณคุณจะคิดนึก
คึกขนองยังไงก็ไม่สมควรไปทำลายของของเขาอะค่ะ
คนนี้อยู่มาสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีนะ นะฮะ ใช่
ส่วนกระบะนี่คันนี้สีดำนะฮะเป็นของนางสาวสุพรรณิกานี่แหละ
หลังจากถูกสีสเปรยพ่นใส่เธอก็เอาเข้าคาแคร์นะครับ
ไม่ต้องเสียเวลาไปทำสีใหม่หรือว่าต้องเคลมประกันอะไรนะฮะ
ก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะคือขัดออกนะครับ
หลังจากตรวจสอบตำรวจสพครองหลวงก็เป็นเจ้าของพื้นที่บอกว่าตอนนี้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่
มีการสอบถามข้อมูลยังไม่พบพิรุษของคนในหมู่บ้านอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
แต่ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นฝีมือของวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ที่อาจจะคึกขนองหรือเมาหรือยังไง
มีสีอยู่ในมือพอเห็นรถพ่นซะหน่อยดีกว่านะฮะ